แต่ว่าที่กาญจนบุรีเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งก็อายุมากแล้วล่ะหกสิบปี
ก็เปลยนะ อยากจะบวชให้กับคุณแม่ที่ ท่านเสียไปแล้ว ฮะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเขาขับรถหายไปหายไปหลายวันเลย อืม

ขับรถตกคลองครับเหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ตรงนี้เลย
ตำรวจสพธามการรับแจ้งเหตุว่ามีรถเก๋งจมอยู่ในคลอง
นี่ฮะจังหวะนี้ที่ต้องกู้รถขึ้นมาครับ
ตรงนี้คือริมถนนสายธรรมการหนองลาน
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็งมกว่าสองชั่วโมง
เจอรถเก๋งสภาพหงายท้องเลยนะจมอยู่ใต้น้ำ
ก็เลยใช้ลวดสลิงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา

ไม่แน่ใจชนอะไรเฉียวชนอะไรมาหรือเปล่า
ในรถเจอร่างของนายแดงหรือว่าภัยทูลนพรัชครับ
ชื่อจริงเขาอายุหกสิบปี ก็เสียชีวิตแล้วครับ
สภาพนี่ไม่ได้สวมเสื้อแล้วก็นุ่งกางเกงขาสั้นครับ
ส่วนน้องสาวของนายภัยทูลเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าพี่พี่ชายเธอเนี่ยขับเก๋งหายออกจากบ้านไป

เธอไปแจ้งความว่าพี่ชายเธอหายตัวไป
ตำรวจก็ช่วยออกตามหาหาเท่าไหร่หาไม่เจอเลย
ก่อนที่พี่ชายจะหายออกจากบ้านไป
ก็พูดไว้ว่า อยากจะบวชให้แม่ที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานครับ
แล้วพี่ชายเธอก็ตั้งใจไว้ว่าจะบวชให้ตั้งนานแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่ได้บวชจนกระทั่งแม่มาเสียชีวิตไปซะก่อน
แล้วคราวนี้พี่ชายก็มาตั้งใจจะบวชให้แม่อีกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้บวชครับ น้องสาว คุณไพฑูรย์ยังเล่าให้ฟังอีกว่าต่อมานะคืนวันที่เก้าพฤษภาคม
ลูกสาวเธอเนี่ยฝันเห็นลุงแดงก็ผู้ตายนี่แหละ
ขับรถตกคลองครับอันนั้นในฝันนะ
เธอเชื่อว่าพี่ชายคงเข้าฝัน
เข้าฝันแล้วมาบอกมาบอกว่าให้ช่วยนำร่างเขาขึ้นมาจากคลองครับ

มาหาตรงตามลำคลองเนี่ยนะสุดท้ายมาเจอจริงด้วย
ส่วนน้องสะพ้ายผู้ตายอย่างคุณจารุณี
ก็เล่าว่าเช้าวันที่เก้าพฤษภาคม
ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าสร้อยสามกษัตริย์
แล้วก็ห้อยจี้รูปพญานาคที่เธอใส่ติดตัวมานาน
จู่มันหลุดอะ เหมือนเป็นลางบอกเหตุครับ อืมครับ
แล้วสุดท้ายก็มาเจอร่างของพี่สามีในเวลาต่อมา
เบื้องต้นตำรวจส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชครับ
และมอบศพของคุณภัยทูลให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ